ร้านขายทุเรียนรายนี้ต้องเจอหน่อยนะคะ
คือจริงแล้วเขาไปร้องกับสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยตามคดีหน่อย
เพราะว่าไปแจ้งความแล้วยังไม่คืบหน้าเลย
เป็นลูกจ้างสาวนะคะไปถูกเจ้าของร้านทุเรียนชื่อดังที่จังหวัดระยองเนี่ย
แล้วลุมทำร้ายจับมัดกับเสากล้อนผมเธอถ่ายคลิปประจานค่ะ
นี่คือเรื่องที่เธอเจอแล้วเธอบอกไปแจ้งความ
แล้วคดีไม่คืบจนสุดท้ายต้องมาพึ่งสายใหม่ต้องรอดนะคะ
สมมุติว่าชื่อนางสาวเอก็แล้วกันอายุยี่สิบสองปีนะคะ
นางเสาเอเนี่ยไปร้องขอความช่วยเหลือจากสายใหม่ต้องรอด
นายเอกพบเหลืองประเสริฐบอกถูกนายจ้าง
เป็นเจ้าของร้านทุเรียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองข่มขืนทำร้ายร่างกาย
มีรอยแผลเขียวช้ำตั้งแต่ใบหน้าแขนสองข้างอวัยวะเพศ ก้นนะคะ
กกล้อนผม แล้วเธอก็ไปแจ้งความแล้วแต่ว่าคดีไม่คืบหน้า
คุณเอเล่าบอกว่าปีที่แล้วไปทำงานร้านทุเรียน
ตอนนั้นตั้งคันเดือนกันยายนก็ลาคลอดสามเดือน
เฮียเจ้าของร้านโทรมาตามบอกให้กลับไปทำงาน
ห้ามกราคมเธอก็เลยคือเธอเลยกลับไปทำงาน
พอห้ามกราคมเนี่ยเจ้าของร้านเข้ามาข่มขืนเธอในห้องนอนแล้วขู่
บอกห้ามบอกใครทำแบบนี้สามครั้งที่เธอต้องยอม
เพราะว่าเป็นหนี้อยู่สี่หมื่นบาทแล้วก็ถูกขู่จะดำเนินคดีด้วย
ที่ผ่านมาค่ะภรรยาเจ้าของร้านจับได้ นะคะเธอก็หนีออกมาสิบกุมภาพันธ์เจ้าของร้านบอกกลับมาทำงาน อ่า
ถ้าไม่กลับเดี๋ยวแจ้งความลักทรัพย์เพราะโทรศัพท์ของร้านนี้อยู่กับเธอ
เธอก็เลยยอมกลับไปค่ะพอไปถึงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เธอเจอ
ก็คือเจ้าของร้านกับภรรยาทำร้ายเธอทันที
บอกไม่มีใครช่วยเธอเลยแถมยังพยายามจับเธอใส่กระสอบ
เอาไปซ้อมหลังบ้านแต่กระสอบอะมันเล็กสุดท้ายเนี่ย
เขาก็เลยอุ้มเธอไปมัดกับเสาในสภาพไม่สวมเสื้อผ้าเลยค่ะ
เปลือยกายแล้วทุบตีเธออีกรอบหนึ่ง
ยังไม่พอนะคุณผู้ชมความโหดร้ายที่ได้ยิน
เอากันไกลมากล้อนผมเธอด้วย
ทิ้งไว้กว่าสองชั่วโมงอยู่ในสภาพนั้นนะคะ
หลังจากนั้นถึงได้เอาเธอขึ้นไปขังบนห้อง

ทุบตีบังคับให้หาเงินมาคืนหาไม่ได้ก็จะแจ้งความ
สุดท้ายเธอต้องขอให้ญาติมาช่วยค่ะโทรให้ญาติมาช่วย
นี่คือเรื่องราวที่เธอเล่าให้กับสายใหม่ต้องรอดฟัง
แล้วนี่ดูสภาพบาดแผลนะคะ สายใหม่ต้องรอด

ให้ช่วยเร่งรัดคดีเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนมีชื่อเสียง
ก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
คือผู้เสียหายถูกเจ้าของร้านย่ำยีภรรยาจับได้
เรียกลูกน้องมารุมทำร้ายอย่างที่เธอเล่าเนี่ยค่ะ
คือเธอบอกว่าผู้เสียหายคนนี้เธอบอกว่าเธอเจ็บทั้งกายและเจ็บทั้งใจด้วยค่ะ
แทนที่จะไปเล่นงานสามีตัวเองกลับมาเล่นงานน้องเขา
หาว่าน้องเขาเนี่ยไปให้ท่าไปอะไรกับสามีเขา
แล้วก็วิธีการลงโทษนะครับ ก็คือจับน้องเนี่ยแก้ผ้าทั้งหมด
แก้ผ้าทั้งหมดเอากระสอบนะครับมาใส่ตัวน้องเขามามาคลุมตัวน้องเขา
พยายามจะมัดปากถุงแต่น้องเขาเนี่ยดิ้น

หมดนะครับ แล้วก็ให้พนักงานในร้านเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอไว้ จากนั้นก็เริ่มลงมือทุบตี ใช้เหล็กใช้ไม้ทุบตีเขานะครับ เป็นพฤติกรรมที่ทารุณ คือกระทำเหมือนคนไม่ใช่สัตว์คนไม่ใช่คนนะครับทำเหมือนคนเป็นสัตว์ โอ้โห
คือแค่เราอ่านคำบรรยาย หรือฟังที่คุณเอกภพเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ มันก็โหดร้ายมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะแต่ถ้าเรื่องนี้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจอ ครับใช่ฮะ
แบบนี้นะคะก็เดี๋ยวต้องฝากตำรวจนะคะช่วยติดตามคดีนี้หน่อย
ผู้เสียหายยืนยันบอกเธอถูกเจ้าของร้านเนี่ย
ให้ลูกน้องถอดเสื้อผ้าสั่งถ่ายคลิปแล้วก็ลากเธอออกมาทุบตีนะคะ
อวัยวะเพศแล้วขู่จะยิงทิ้งเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
เอาไปผูกไว้กับเสาจนสุดท้ายญาติเธอมาช่วย
พนักงานสอบสวนก็ได้ตามมาสอบปากคำผู้เสียหายที่กรุงเทพแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าวันนี้จะขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งหมด
เดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะ